วันนี้ครอบครัวของนางสาวอรนันท์นราธรหรือว่าพินนะครับ
ผู้เสียชีวิตที่ถูกนายชาญวิทย์วงสหากหรือว่าดอนเนี่ยนะครับ
ฆ่าหันศพแล้วเอาไปฝังอำพลางใต้ทางด่วนฉลองรัฐ
ไปรับศพที่สถาบันนิติเวชนะครับโรงพยาบาลตำรวจ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า เพื่อนของผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่า
คุณผู้ชมฮะบอกหัวหน้างานของพินเนี่ยโทรมาบอกว่าติดต่อพินไม่ได้
ให้ช่วยติดต่อพินให้หน่อย แล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งโทรไปตรงนี้แหละครับ
คุณผู้ชมฮะจุดที่มันเกิดความสงสัยเพราะว่าคุณพินเนี่ย
คุยกับลูกค้าอยู่จู่ตะโกนเฮ้ยอะไรแล้วมีเสียงวิ่ง
โทรศัพท์ถูกตัดไปลูกค้าเองก็เห็นท่าไม่ดีฮะ
ก็เลยติดต่อมาที่หัวหน้างานของคุณพิน จากนั้น ยี่สิบเก้า กันยายนครับ
เพื่อนสนิทของคุณพินอีกคนเนี่ยอยู่ที่โคราช ติดต่อไปหานายดอนนะฮะ
ผู้ต้องหาเพื่อถามว่าอยู่กับพินหรือเปล่า แต่ก็ได้คำตอบบอกว่า
ไม่ได้ติดต่อกับพินนานแล้ว คุณผู้ชมครับไปเรื่อยๆนะ
สาเหตุที่ติดต่อเธอไม่ได้เนี่ยนะฮะ คือในดอนเนี่ยตั้งแต่วันแรกเมื่อ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนตุลาคมพินเนี่ยเคยบอกกับเพื่อนบอกว่า
จะตีตัวออกหากแล้วกับผู้ชายคนนี้นะครับจึงเข้าใจว่าพินเนี่ยเลิกกับดอนแล้ว
แต่คุณผู้ชมฮะ คำสารภาพของนายดอนเนี่ย
เพื่อนเพื่อนคล่องใจนะครับเพราะว่าสายโทรศัพท์สุดท้ายเนี่ย
ยืนยันว่าได้ยินเสียงวิ่ง แล้วน่าจะทะเลาะกัน
แม่กับพ่อของผู้ตายเนี่ยให้การสอดคล้องกันครับแม่เนี่ยบอกว่า
คือคุยกับลูกผ่านทางเฟซบุ๊กไม่ค่อยได้ติดต่อกันโดยตรง
แล้วเรื่องต่างก็ตัดสินใจให้ให้ลูกตัดสินใจเองเพราะว่าโตกันแล้ว
วันเกิดเอ๊ะทำไมลูกไม่อ่านข้อความสอดคล้องกับพ่อเลย
พ่อบอกทักไปอวยพรลูกแต่ลูกไม่ตอบจนตำรวจโทรมาบอกว่า
น้องเสียชีวิตแล้วครับคุณผู้ชมครับฟังเสียงคุณพ่อกับคุณแม่ฮะ
ก็ผิดสังเกตว่าปกติถ้าวันเกิดนะเราอวยพรมาลูกต้องอ่านใช่ไหม
อันนี้เขาไม่อ่านเลยอะแม่ก็เอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่า
แม่ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวหมดฝนนะแม่จะจะรีบลงมากรุงเทพ
เพราะแม่อยู่ต่างจังหวัด เออแม่ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
ถ้าฝนมันหยุดแล้วแม่จะลงมาแม่อยากถามเขาคำเดียว
คือขอว่าขอเจอเขาถามว่าทำทำไมใช่ไหมลูกเราอะ
ถ้าเป็นลูกหนูหนูเจ็บไหม ลูกเราอะใช่ไหม
เพิ่งเรียนจบด้วยเพิ่งเรียนจบมกรุงเทพ อยากให้โทษถึงขั้น

เรื่องคดีเนี่ยมันมันเรารับไม่ได้เพราะมัน มัน
มันเกินที่เราจะรับอะ เจตนา ไม่เชื่อ อยากให้ ครับอยากให้โทษถึงขั้นไหนไหมครับคุณพ่อครับ
เพราะมันโหดเหี้ยมเหลือเกิน ก็สูงสุดเท่าที่กฎหมายเมืองไทยจะมีอยู่ครับ
เพราะว่ามันเกินมันเกินมนุษย์มันไม่ใช่มนุษย์อะนะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่ เลี้ยงลูกมาก็รักลูกแต่ว่า ถามว่าลูก ลูกเราก็มีแต่ภาพดีๆตลอด
เราไม่ลูกเราไม่เคยทำอะไรเสียหาย แต่พอมีข่าวอย่างนี้เราก็เสียใจครับ
ครอบครัวของคุณพินจะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดนะครับ
วัดบุรพาพิรามที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็จะ ตั้งสวดอภิธรรมเพียงแค่คืนเดียว
แล้วก็จะชาปนกิจในวันถัดไปเลย คุณผู้ชมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ตำรวจภูธรสำโรงเหนือคุมตัวนายชาญวิทย์ไปขออำนาจศาลท่านนะครับ
หลังเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับก็ถูกส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำกลางสมุทรปราการ
หรือเรือนจำคลองด่านทันที
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่คุมตัวออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหา
นายชาญวิทย์เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมฮะ

แล้วก็รีบนะครับตำรวจรีบนำตัวขึ้นรถไปทันทีครับ